มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เราไม่รู้เลยว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ว่าจะไม่มีเซ็กไม่มีแฟนไม่มีความรัก
ถ้าเกิดวันต่อไปแล้วพี่ไปเจอผู้ชายที่พี่ถูกใจอะ
แล้วเขาดีจริงเขาเป็นคนที่ดีสินเสมอกันทุกอย่าง

พี่ว่าถ้าวันนั้นถ้าถ้าพี่ต้องเจอ
พี่ก็ต้องคิดแบบแบบในทางพี่นะพี่หนุ่มว่า
พระแม่คงจะให้เรามาเจอเขาแล้วล่ะ
ก็คงจะเป็นคนนี้ที่เราจะต้องอยู่กันไป

คุณไปถ่ายรายการกับผมมา

ขอให้มีสติเถอะ

ลองขึ้นไปขอพระแม่กาลีข้างบนสิมด

มด ที่นี่ของจริง

แล้วทุกอย่างมันก็เหมือนมีทางออกจริงนะพี่

สักพักมันจะมีทางที่ไปของเขาเอง
มันอาจจะไม่ได้มาแบบอยู่ดีเงินหล่นทับอย่างนี้ไม่ใช่

พี่ตาย ถูกไหมฮะทีนี้ย้อนกลับมาถามพี่ตายนิดนึง

มีคนทักบอกว่าพี่ตายเนี่ย

แต่มันเคยมีประสบการณ์ตรงของพี่ตายเลย

ใช่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตพี่ตอนนั้น
ตอนนั้นเนี่ยพี่หนุ่มตอนนั้นพี่ยัง

ตอนนั้นเรายังไม่ได้บูชาพ่อแม่มาที่บ้าน
ก็ได้มีโอกาสไปไหว้ครูที่โรงเรียนนาตสิน
ก็ไปก็เขาก็มีแบบคือเขาไหว้แบบเป็น
เป็นไหว้แบบตามประเพณีของของนาฏศิลป์จริง
ก็จะมีขันใบเล็กมีย่าแพทย์มีอะไรอย่างเงี้ย
มีของครบ ขึ้นไปทีละสามคน
พี่ก็เป็นเบอร์ที่สาม หนึ่ง สอง สามขึ้นไปเรียงกัน
แล้วก็มีพรามอยู่ปุ๊บแต่ตอนที่นั่งรอเนี่ย
พี่เริ่มไม่ปกติ เรารู้ตัวเองว่าไม่ปกติ ยังไงฮะ
ข้างในมันแบบว่ามันบอกไม่ถูกอะพี่หนุ่ม
มันร้อนรุ่มหรือมันไงพี่ มันมันง่วงมัน

พี่ก็บอกน้องที่ไปด้วยบอกว่าคุยกันนะคุยกันอย่าอย่าทำให้
พิธีอย่างเงี้ยเราก็จะต้องนั่งสำรวมถูกป่ะสำรวม
แต่นี่พี่นั่งแบบพี่จะแบบว่า
แล้วยิ่งเขาแบบมีวงใหญ่ของเขาเลย

เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นช่วงรับรับครู

ไม่ใช่อาการที่ที่ตัวเองควรจะ

แล้วจนทั้งขึ้นไปไหว้

บอกอย่านะมึงอย่านะ
อย่าอย่าอย่าทำอะไรนะอย่าเป็นอะไร

อย่างเงี้ย

เราก็ว่าพี่ก็ว่าเราเราเป็นมนุษย์อะมดดำ

ทำอะไรบางอย่างที่ดีขึ้น

ทุกอย่างเรายังอยากมีอยากได้อยู่เลยอะพี่หนุ่ม

ส่วนใหญ่เขาจะมากระซิบตอนไหนครับพี่ตา

คือเวลาที่เราบวงสวงละครกันมันอาจจะมีการเจิมหัวเจิมอะไรอย่างงี้มีการเอาน้ำ

คือพี่เคยรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น

พี่ไม่รู้มันจะจะเป็นยังไงอะ

มีอะไรที่เป็น พลังงาน ใช่

หรือถ้าสมมุติเราเรียกแบบภาษามูเตรูเนี่ย

เราเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราเดินเดินตรงเข้าไป
ท่านจะแสดงอาการอะไรหรือเปล่าแล้วเราจะ

เหมือนกับคนมียศหนาบรรดามีอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเกิดอย่างร่างหรือองค์ที่อยู่กับพี่ตาย
ไปถูกองค์ที่ต่ำกว่าหรือองค์ที่แบบเป็นปฏิปักกัน
ก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้
เขาก็ไม่อยากจะให้ไปยุ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ

เป็นในกองเวลาแบบบวงสวงละครนี่แหละ

เวลาไปถ่ายงานนะฮะในที่ที่แบบว่าเฮ้ยไม่เคยไป
พี่จะรู้สึกถึงบางอย่างเหมือนมีคนมาบอกก่อนหรืออะไรก่อนอย่างนี้

เอ่ออันนี้อันนี้
ที่เราจะต้องถ่ายพี่ก็เปิดปุ๊บแล้วก็ก้าวลงไปปุ๊บ

มองหน้าน้องน้องที่มารับพี่ก็บอกว่า

ขออภัยนะคะขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ

น้องที่มารับพี่ก็ทำหน้างง

ไปไปทำงานกันก็ทำงาน

จะไปวัดไปซื้อสังกฐานทำให้เขา

เหมือนที่เราพูดไปแล้วกลับมาทำงาน
ก็ประมาณถึงก็ถึงเย็นก็ถามน้องว่า

เออนั่นแหละทำงานก็อย่า
อย่าดึกกันนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าเสียงดังนะ

ก็บอกกันแหละแค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยว่ากัน

ช่วงเขาเอาหนังเขามาตัดต่อ
ก็มีเหตุการณ์อยู่ใน

คุณมีความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง

พี่จะต้องฆ่าคนคนหนึ่งในห้องนี้

หน้าเขาใหญ่เลยอะพี่หนุ่ม

เชงเง้อมาดู แล้ว จริง

ใช่ชะโงกมาดูเหมือนว่าทำอะไรกันนะเธออะไร

เราอาจจะเป็นห้องนั้นเขาอาจจะมีเหตุการณ์อะไรก็ได้

แล้วหลังจากนั้น ทีมงานก็บอกว่า
เรื่องนี้ทั้งเรื่องที่เราไปถ่ายเราเจอหมดเลยเรื่องเนี้ย
สถานที่ตรงนี้ที่พี่เจอเนี่ยที่พี่รู้สึกอะ
ห้องนั้นก็คือเป็นห้องที่เขาเคยมีฆาตกรรมกัน

อะแต่เขาก็ยังดีเขาก็ไม่ได้ทำ

บางทีเขาอาจจะตายโดยที่เขาไม่รู้ตัว

เพราะพี่นี่แบบดูเป็นสาวสองพันปีเสมอเลย
ไปเลยอะ คือผมถามนอกเรื่องนี้มุมความสวยความงามความสว่างของพี่นี่มาจากไหน
ถ้าจะเอาจริงๆพี่ว่าหนึ่งมันต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยนะพี่หนุ่ม อืม
ตัวเราแบบเราไม่ไม่เครียด
ที่ว่าอันนี้ อย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบมีหน้าทุกอย่างเราก็จะ สดใสอะพองมา
ออกมาคือความสดใสเนี่ยพี่ว่าทุกคนมันมาจากแววตา
ถ้าแววตาเราสดใส ทุกอย่างมันจะเปล่งปลั่ง

ใบหน้าเราก็ต้องมีตัวช่วยนี่ไงเหมือนที่พี่บอก

พี่ตายเขาไม่ได้ไปพบแพทย์เหมือนพวกเราไงเธอ
เพราะว่าการพบแพทย์เนี่ยพี่ต้องยกให้อาจารย์แม่พี่ไป

แต่ก็ไม่แน่สักหกสิบพี่อาจจะตามคุณแม่ก็ได้ไง
เขาบอกแป้งเนี่ยอายุเกินสี่สิบหรือสามสิบห้าอย่าหนา

คุณ ตกบ่ายมาเนี่ยทุกอย่างร่องคุณจะมาหมดเลย

คุณยิ้มปุ๊บเนี่ยแตกระแหงเชียว

ดีที่สุดคือต้องหาผลิตภัณฑ์หรือแป้งที่เบาบางแต่สามารถปกปิดให้คุณได้
พี่ชอบตรงที่ถึงเห็นดูขาวอย่างนี้นะคะ
หน้าพี่ไม่ได้ผิวขาวขนาดนั้นพี่ขาวเหลือง
แต่เราทาไปสักแป๊บนึงเนี่ยพี่หนุ่ม
เขาจะ เขาเรียกอะไรผสมกับเหงื่อเราสักนิดหนึ่งเนี่ย
เขาจะกระจายแสงและปรับตามสภาพผิวของเรา
คนไหนที่ขี้เกียจทากันแดดคุณไม่ต้องทาตัวนี้เขามีให้
พี่ทาตอนเช้านะพี่หนุ่มเวลาพี่ถ่ายละครพี่ก็ตบตบ
ช่างแต่งหน้าแต่งเราเสร็จแล้วพี่ก็บอกว่า
ไม่เป็นไรลูกสาวไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวคุณแม่แตะเอง
ก็แตะแตะเติมเติมตัวเองก็อยู่ไปถึงเย็น
คือผู้หญิงถ้าอายุเยอะเนี่ยมันจะมีกระ
นิดนิด เขาปิดได้

เขาบอกว่าโงเห้งคนเราก็สำคัญเหมือนกันนะ
คือเห็นบอกว่าหนึ่งในเรื่องราวของพระแม่การี

ใช่ค่ะดิฉันก็วางไว้ที่หน้าแม่ด้วยค่ะ อ๋อเหรอ

ไม่รู้เป็นความเป็นความเชื่อของตัวเองไง
วันนี้แม่อาจจะอยากใช้เราก็ถวายแม่ไป
เห็นบอกว่าพี่ไปขอพระแม่กาลีด้วยว่าขอให้ได้เป็นพรีเซนเตอร์แป้ง
คือก่อนที่พี่จะเป็นเนี้ยเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
เขาเอาแป้งมาให้เราลองพี่บอกว่าขอลองใช้ก่อนนะ
เพราะว่าถ้าเราจะต้องเป็นพรีเซนเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่ง
เราไม่อยากเหมือนแบบไปโกหกอะเราต้องขอใช้ก่อน
ใช้แล้วมันดีจริงแล้วเราก็โอเค
บอกพ่อแม่บอกว่าพ่อแม่ค่ะตอนนี้มีสินค้าตัวนี้
เขาติดต่อหนูมาหนูอยากเป็นพรีเซนเตอร์
แล้วของเขาดีให้หนูเป็นด้วยนะคะก็ได้มา

เลยต้องถวายแป้ง ก็ต้องถวายแป้งให้แม่

พี่มาที่นี่พี่ก็ต้องให้สิ

โอเค สองคนนะคะ
เพราะหน้าคุณเนี่ย หนามานานแล้ว
คือลงแป้งหนาเนี่ยคุณต้องใช้แป้งบางอย่างนี้บ้าง

มีออร่าอย่างพี่ต่ายเพ็ญพักตร์ นี่ครับ แนะนำเลย แนะนำนะคะ
ออร่ามีค่ะ เรื่องราวความเชื่อเขาก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า
คนเราบางทีต้องมีเทพมีอะไรแต่บางทีเราเคยสงสัย
บ้างไหมล่ะว่าพี่ตายเป็นพระไม่เคยแก่ไม่เคยอะไรคือแบบ อมตะจริงๆ
บางทีความเชื่อเหล่านี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของพี่ตายเป็นพัก
หรือพี่ตายเป็นพักอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเทพองค์นั้นก็ได้
วันนี้ต้องกลับขอบพระคุณพี่ตายเพ็ญพักศิริกุลมากที่มาร่วมมูกับเราวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับเราจะพาไปบุกซุ้มไก่นะครับของเจ๊แอมบางพลี

แล้วก็เรื่องราวนะไก่คู่บารมีของเจ๊เนี่ยจะเป็นยังไงครับช่วงหน้าครับ
เจ๊แอมผู้หญิงที่ชื่นชอบการเลี้ยงไก่มากว่า ยี่สิบ ปี จะมาเปิดเผยว่า เพราะอะไรเจ้าหงทองตัวนี้ถึงมีราคาสูงถึง ยี่สิบ ล้านบาทครับ
หงทองเนี่ยมาเสริมบารมีเรื่องของการค้าขายชีวิตการเป็นอยู่ตั้งแต่เรามีหงทองขึ้นมาเนี่ย
การเงินก็ไม่เคยติดขัดนะมีเงินทองเข้ามาตล